ไปส่งกำลังใจกันต่อให้กับพี่เปิ้ลนาคอนกันหน่อยดีกว่าค่ะจู่ๆก็หูดับขึ้นมาไม่ได้ยินซะ อย่างนั้นนะคะก็ ล่าสุดมาอัปเดตอาการกันหน่อยดีกว่าว่าเกิดจากอะไรและเป็นไปมายังไงนะคะเมื่อวานนี้ค่ะพี่เปิ้ลก็ ต้องออกมาแถลงข่าวแหละเพราะว่าหลายคน เป็นห่วงเนาะกับอาการหูดับเฉียบพลันค่ะของพี่เปิ้ลนาคอนนะคะเจ้าตัวก็ตั้งโต๊ะแถลงอืมค่ะ อืม ค่ะ ข่าวเลยบอกว่าหลังจากที่เข้ารับการรักษานะคะด้วยเครื่องให้ออกซิเจนแรงดันสูงสิบครั้งมาแล้วค่ะอาการหูดับตอนแรกนี่คือศูนย์เลยนะไม่ได้ยินเลย ตอนนี้ ค่ะอืม
ก็ดีขึ้นมาประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะเจ้าตัวบอกงี้แล้วก็จะต้องมีการรักษาด้วยวิธีการเดิมอีกสิบครั้งนะคะส่วนตัวก็หวังว่าขอให้มันกลับมาเป็นปกติเถอะค่ะเอาไปฟังพี่เปิ้ลจ้า สิบวันที่ผ่านมาเอาตรงๆนะมัน มัน มันรู้เลยว่า เออเราอยู่บนโลกใบนี้ด้วยหูข้างเดียว ไม่สนุกเลย บางงานที่
เรารับไว้เราก็อาจจะ ขอไปร่วมเฉยๆแต่ ไป action อะไรออกไปอะไรเงี้ยมากๆก็ก็ไม่ได้ถ้าเปิ้ลอยู่ข้างบนลูกต้องมาเล่นข้างล่างเพราะมันจะเหมือนโรงเรียนอนุบาลนึกออกไหม มันจะมันจะแวดแบบ มันจะแวดมากเลยฮะมันจะดังมากจู่ๆอารมณ์เขาจู่ๆเขาป้าทีมาแบบแรงๆเงี้ย แต่ถ้าเราหล่อบล็อกไว้เนี่ยมันจะกันไว้ก่อนนะฮะ